เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูเครื่องสำอางกันก่อน แล้วค่อยไปกินขนมนะคะ
ถ้าหากว่าพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางญี่ปุ่นแล้วเนี่ย
คือทุกคนเนี่ยจะมาเปิดประสบการณ์สัมผัสความงามแบบญี่ปุ่นได้

แล้วก็มีบริการนวดบริการทำสปา ซึ่งกำลังจะเปิดในเร็วๆนี้
ปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราต้องการมองหาเครื่องสำอางสักชิ้นเนี่ยนะคะ
ถ้าเข้าไปในเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็คงแบบว่า
มโนเองนะว่าผิวเราแบบว่า
มีตีนกาผิวแห้งผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ย
แต่ว่าถ้ามาที่เนี่ยไม่ต้องแหละ
เป็นตัววัดสภาพผิวอะนะคะ ที่แม่นยำมากๆ
อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเลือกเครื่องสำอางที่มัน
ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพผิวของเรา
นี่ค่ะ คือสภาพผิวของโม
ความชุ่มชื่นของผิวเลิศ ความยืดหยุ่นเลิศ
ไม่ค่อยกระจ่างใสเพราะว่านอนน้อยแล้วก็ชอบดื่มกาแฟ
แล้วก็บางวันก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดอะเนาะ
แล้วก็ริ้วรอยถือว่าน้อย
แล้วก็วันนี้นะคะผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ
เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิวนะคะ
จะทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น มีชีวิตชีวา
ผิวดูอ่อนเยาว์แล้วก็ฐานผิวยังแข็งแรงด้วยนะคะ
อันนี้ทาไปแป๊บหนึ่งก็รู้สึกว่ารู้สึกว่ามันชุ่มชื่น
คือเขาแบบมาเต็มมาก มีทั้งปากอะไรเงี้ย
คือแบบออกไปสวยสวยต่อได้เลยในระหว่างวันนะคะ
อันนี้น่าเล่นมากเลยอะ

ครอบคลุมทุกปัญหาของผู้หญิงเอเชียที่แท้จริง
เป็นตัวที่มู่เคยเริ่มใช้ตอนเด็กๆเนาะ

เมื่อกี้ทำ test แล้ว แล้วเขาบอกว่าผิวมู่อะ
สิ่งที่มีปัญหาที่สุดคือเรื่องความกระจ่างใส
ก็คิดว่าจะซื้อลายเนี้ยไปเพิ่มนิดนึง

จะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายแล้วเนี่ย
เมื่อคุณซื้อลิปสติกรุ่นไหนก็ได้สีไหนก็ได้

ซึ่งมันก็จะมีช็อกโกแลตฮานาซึบากินะคะ

ที่เป็นไซส์ใหญ่หน่อยมีผลิตภัณฑ์ให้ สาม ชิ้น
แต่ถ้าหากคุณซื้ออันนี้รวมกับกานาชสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ
ก็คือจะมีผลิตภัณฑ์ให้ สอง ชิ้นค่ะ

หากคุณต้องการกระเป๋าสวยๆอันนี้เนี่ย

ให้ครบ สองพัน บาท คุณก็จะได้รับเซตนี้ไป

เมื่อคุณสะสมครบ ห้า ดวงหรือ สิบ ดวงเนี่ย
ถูกออกแบบโดยศิลปินชาวญี่ปุ่น

จะเห็นว่ามันเป็นลายดอกไม้ผสมกับสีสัน
ดูเหมือนแบบสไตล์สามมิติอะ มันเหมาะกับช่วงปีใหม่นี้มากๆเลย

สำหรับคนที่ซื้อของเพื่อจะไปมอบให้คนอื่นในวันปีใหม่ด้วยค่ะ
แวะมาในฝั่งของ parlor บ้างเพื่อมาชิมขนมหวาน
ที่ทุกคนเขาพูดกันเลยค่ะว่าเหมือนบินไปชิมเองที่ญี่ปุ่นเลย
มันอร่อยเหมือนแบบเราไปนั่งกินที่กินซ่าเลยจริงๆ
ก็เมนูวันนี้นะคะ มีถึงสามอย่างด้วยกัน

มันมีอยู่สองเมนูที่อยู่ตรงหน้ามู่ตรงนี้ก็คือ
ซึ่งเป็นช็อกโกแลตหวานน้อยนะคะ
เขาย้ำว่าหวานน้อยกว่ายี่ห้ออื่น

เน้นความพรีเมียมใช้แต่ของคุณภาพชั้นหนึ่งเท่านั้นเลยค่ะ

เพราะว่าร้านเขาเปิดถึงแค่ สิบห้า ธันวาคมเท่านั้น
และถ้าใครที่อยากสัมผัสความพรีเมียมสุดๆ แบบมูนะคะ

ดีต่อผิวและดีต่อใจด้วยค่ะ